พาไปที่จังหวัดนครสวรรค์ไปเจอกับร้านอาหารที่แม่ค้าเข้าใจดี

ไปกินอาหารร้านนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แถมเขาแถมนี่ให้ด้วย
ไข่ดาวหรือไข่เจียวฟรีไปเลย
ไปที่ร้านนี้ครับเขาบอกเลยว่ายี่สิบบาทเท่านั้น
ร้านเจ๊พรพรจ้าพร
คืนนี้ขอกินแล้วก็นอนที่ร้านน้องพรได้ไหม
กินอย่างเดียวไม่ต้องขอเขานอนยี่สิบบาทจะไปขอเขานอนอีก
นี่ร้านนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลท่างิ้ว
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขายกว่าให้ร้านนี้เป็นร้านอาหารประจำท้องถิ่น
กันไปเลยอร่อยแถมราคาถูกสบายกระเป๋าด้วย
ให้เยอะแบบจัดเต็มดูตามภาพเอาแล้วกัน
สุดยอดจริงโอ้โหสุดยอดสุดยอดยกนิ้วเลย
ใช่อยากกินเมนูไหนก็บอกเจ๊พรเจ๊พรจัดให้ได้หมด
เรียกได้ว่าไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ถูกใจมาก แล้วเขาแถมนี่ให้ด้วย
อะไรฮะ จะไข่ดาวหรือจะไข่เจียว
ขอให้บอกแถมให้ ยี่สิบบาทแล้วแถมไข่ดาวหรือไข่เจียวให้ด้วย
กินกับผัดกะเพราเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าถูกอกถูกใจจริง
ตินี่เพิ่มไข่นี่สิบบาทเลยนะ
ใช่แล้วน้องใบตองหลายคนยิ่งดูยิ่งสงสัย
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เจ๊เจ๊ขายแค่นี้ได้อะไรอะไปฟังหน่อย
ฮะ ช่วยๆกันเนอะช่วงโควิดอะอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปอะจ้ะ เขาอิ่มเราก็มีความสุขแล้ว ได้อะไรได้

มันชื่นใจจริงนะขายแบบนี้แล้วมันมีความสุข
ใครจะทำไม เจ๊บอกว่าแล้วถ้ายิ่งเป็นระดับคุณตาหรือคุณยาย
อายุหกสิบปีขึ้นไปหรือว่าคนพิการมากินฟรีเลยยี่สิบบาทไม่เอา
ใจดีมาก ใจดีจริงใครอยากจะไปลองทานร้านข้าวเจ๊พรไปเลย
ที่หมู่ที่สองตำบลท่างิ้วอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
หรือว่าโทรไปสอบถามหาเจ๊พรก่อนได้นะฮะ
ไม่น้อยเลยคุณเต็มจานเลยฮะเต็มปากเต็มคำ
เกรงใจเลยอะผู้สื่อข่าวของเราอะ
เอาเถอะกินของอร่อยราคาถูกมันก็ถูกใจนะคุณผู้ชม